งวดนี้ move on ให้เร็ว

มีแอปเป่าตัง ไหม เขาจะขายลอตเตอรี่แปดสิบบาท แปดสิบบาทถ้วนๆเลย นะครับผ่านแอปเป๋าตังปุ้ยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเลย นะฮะหกโมงเช้าวันนี้ใครมีแอปเป๋า มี ค่ะ ครับค่ะ
ตังค์ในมือถือนะครับและต้องการซื้อสลาก
จากนั้นก็เลือกดูตามร้านค้าหรือท่านจะเสิร์ชหาเลขที่ท่านอยากได้ก็ได้
จากนั้นใส่ตะกร้าโอ้โหเหมือนช็อปออนไลน์เลย
ใส่ ตะก้า แล้วก็ ชำระเงิน ผ่านแอปแค่นี้เรียบร้อยครับ สามารถเลือก ได้สอง วิธี ดังนี้

แต่เงื่อนไขการซื้อนะครับต้องอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ
เปิดขายทุกวันหกโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
แต่วันออกสลากจะขายแค่บ่ายสองเอ้ยขายเหมือนแผงเลยนะฮะ
ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับของคนที่อยากซื้อลอตเตอรี่ในราคาแปดสิบบาทให้ได้
ขณะที่นายพัชระเมษยาพรจำเขาได้ไหมครับ
เจ้าของแพลตฟอร์มมังกรฟ้าน่ะ
ระบุว่าพร้อมจะสนับสนุนนะให้แอปเป๋าตังค์เดินหน้าเต็มที่
ไม่คิดจะเป็นคู่แข่งหรือแย่งการตลาดใด
แล้วก็พร้อมร่วมมือกับรัฐบาลแต่แต่แต่แต่แต่แต่
แต่หากรัฐบาลทำออกมาแล้วกระแสตอบรับไม่ดี
มังกรฟ้าขออนุญาตเปิดแพลตฟอร์มมาขายด้วยนะ
เพราะว่ามังกรฟ้ามีความพร้อมเขาเคยมาขายมาแล้วนี่
ทั้ง ทีมงาน ทั้งระบบ ได้รับความ ไว้วางใจจากผู้ ซื้อสลาก เป็นอย่าง ดี อนาคตอาจจะมีหนังสือขอ เข้าคุย นะฮะว่าเอ้ยเรา
ก็จะต้องเข้าไปคุยเรื่องโคต้าสลากกับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนนะครับ
เรื่องการฟ้องกลับเหรอไม่ฟ้องแล้วนะฮะ
ชุดจับกลุ่มคงไม่ทำไม่ฟ้อง
สร้างอาชีพให้กับผู้คน เพราะอย่าง ที่บอกคือ เรา ไม่ขาย เองอยู่ละ แต่เร ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เอาเวลามาพัฒนา องค์กรโชว์ ผลงานดี กว่า
นี่ เป็นวิสัยทัศน์ของ เจ้าของ มังกรฟ้าครับ ตลาดเป็นแพลตฟอร์มส่วน กลาง ให้ คนที่อยา ค่ะ